กรมศุลกากรได้ออกมาบอกไปถึงประชาชน
ที่จะเดินทางไปต่างประเทศผ่านช่องทางสนามบินนะครับ
ว่าให้ปฏิบัติตัวได้ตามปกตินะครับ
แม้ว่าจะมีประกาศฉบับใหม่ล่าสุดออกมา
เกี่ยวกับเรื่องการสำแดงสิ่งของเดินทางออกนอกประเทศ

ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกากล้องถ่ายรูป
ก็ทำให้ประชาชนสับสนกันพอสมควรครับ

ไปสำรวจที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ

ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณ
ธิตาภาสุริพิพัฒน์ครับ

ที่ตัดสินใจนำกล้องถ่ายรูปมาสำแดงให้กับเจ้าหน้าที่
ที่ห้องทำการศุลกากรณอาคารผู้โดยสารขาออกชั้น สี่
เพราะรู้สึกสับสนกับข้อปฏิบัติ
หลังจากได้เห็นประกาศกรมศุลกากรฉบับใหม่
จากโซเชียลและสำนักข่าวต่างๆ

คือเขาบอกว่าเขาสนใจแต่ของที่เป็นใหม่
ของใหม่แต่พอดีกล้องผมมันค่อนข้างเก่าแล้ว
มีรอยอะไรอย่างนี้ครับเขาก็เลยไม่เป็นไรไม่ต้องแจ้ง
อ๋อเหรอคะ แล้วเราได้ยินข่าวจากโซเชียลว่าไงบ้างคะ ครับ ก็ก็ยัง
งงผมพยายามหาว่าต้องทำอะไรบ้างก็เขา
แต่ละคนเขาก็งงกันว่าเอ๊ะมันคืออะไร
กฎหมายอะไรยังไงไม่ค่อยมีใครทราบกัน
ประกาศฉบับนี้มีสาระสำคัญ
ว่าด้วยแนวทางปฏิบัติการสำแดงสิ่งของติดตัวผู้โดยสาร

โดยระบุถึงผู้โดยสารที่เดินทางออกนอกราชอาณาจักร

หากมีปริมาณมากหลายชิ้นมูลค่าสูง
รวมทั้งมีเลขหมายหรือเครื่องหมายที่ตรวจสอบได้

ส่วนของที่มีค่าส่วนตัวที่ใช้เป็นปกติวิสัย
ในระหว่างการเดินทาง หรือเครื่องประดับแต่งกายตามปกติ
ไม่ต้องแจ้งต่อกรมศุลกากร
สำหรับผู้โดยสารที่พกอุปกรณ์มูลค่าสูงหลายรายการ

ถ่ายภาพเพื่อทำเป็นสำเนาแบบนี้สองชุดค่ะ
ชุดหนึ่งนะคะเก็บไว้ที่กรมศุลกากร

เพื่อนำมาสำแดงตอนขากลับเข้าประเทศค่ะ
ประกาศฉบับเดียวกันนี้ระบุด้วยว่า
หากนำเข้าประเทศมูลค่าไม่เกิน สองหมื่น บาท
ได้รับการยกเว้นภาษีอากร
แต่หากนำเข้าสุราบุหรี่ซิการ์
และยาเส้นเข้ามาเกินปริมาณที่กำหนด

แม้ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท ก็ต้องเสียภาษีอากร
การที่ซื้อของมาใหม่ของมาใหม่ทุกอย่างเนี่ย

แต่ถ้าเกิดของนั้นมันไม่เกินสองหมื่นบาท

ก็จะพิจารณาว่าอาจจะไม่ต้องเก็บภาษี
แต่ถ้าเกิดมันมีของเก่าก็มีอยู่ในมืออยู่แล้ว
เช่นมีนาฬิกาใส่มาในข้อมือเรือนหนึ่ง

เรือนใหม่นี้จะต้องเสียภาษีครับถ้าเกิน สองหมื่น บาทครับ
ในแต่ละวันจะมีผู้โดยสารเดินทางเข้าประเทศ
สนามบินสุวรรณภูมิไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น คน
กรมศุลกากรจะใช้วิธีสุ่มตรวจ
ภายใต้หลักบริหารจัดการความเสี่ยง
และข้อมูลข่าวกรองจากประเทศต้นทาง
รวมถึงสังเกตจากพฤติกรรม
โดยผู้โดยสารที่ซื้อสินค้าจากต่างประเทศ

จะถูกยึดของกลางและดำเนินคดีข้อหาลักลอบ
นำของหนีภาษีเข้ามาในราชอาณาจักร

ทิตภาสิริพิพัฒน์รายงาน